ตำรวจภาคเจ็ดครับสูญเสียตำรวจมือดีอีกหนึ่งรายนะครับค่ะ
หลังจากปฏิบัติหน้าที่จับกลุ่มยาบ้าแล้วก็เตรียมขยายผล
แต่ไปประสบอุบัติเหตุเสียหลักพลิกคว่ำอาการสาหัสแล้วท่านไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลฮะ
นี่เกิดขึ้นเมื่อสามทุ่มของเมื่อคืนนี้เองนะครับ
เกิดอุบัติเหตุรถเก่งนิสสันเนี่ยคันนี้ครับคุณผู้ชมครับ พลิกคว่ำมีคนเจ็บเป็นผู้ชายหนึ่ง
อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับ สภาพรถพังยับเยินนะครับ
เจ้าหน้าที่ประถมพยาบาลผู้บาดเจ็บเบื้องต้น
จากนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลบ่อพลอย
ทราบชื่อต่อมาคือร้อยตำรวจตรีอนุชิตคลังนาค
ท่านเป็นรองสารวัตรสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ

ท่านได้รับบาดเจ็บตอนนั้นนะครับโอ้โหแผล
เปิดที่ศีรษะถึงกระโหลกเลยนะครับ
แขนขวาหักผิดรูปขาขวาท่อนบนท่อนล่างหักผิดรูปนะครับ
แล้วมีอาการแน่นหน้าอกหายใจเร็วในตอนนั้นฮะ

ร้อยตำรวจตรีอนุชิตนะครับไปปฏิบัติหน้าที่ล่อซื้อยาบ้า

ร่วมกับชุดปรับปรามยาเสพติดภาคเจ็ด
และสามารถล่อซื้อยาบ้าได้ประมาณ แปดพันแปดร้อย เมตร
จับกลุ่มผู้ต้องหาร่วมเครือข่ายนะครับ
เอริสหนองกระทุ่มได้สามคน
จากนั้นนะครับขยายผลเพื่อจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการ
แต่ระหว่างนั้นร้อยตำรวจตรีอนุชิตท่านขับรถไปคนเดียวครับ
แล้วไปถึงทางโค้งเสียหลักพลิกคว่ำดังกล่าวนะครับ
ท่านอาการสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ่อพลอยครับ
การเสียชีวิตของร้อยตำรวจตรีอนุชิตคลังนาค
หรือว่าที่เพื่อนเรียกว่าดับไผ่นะฮะ
คือดับไผ่เป็นตำรวจน้ำดีอีกหนึ่งนายคุณผู้ชม
ผลงานการจับกลุ่มคดีต่างๆเพียบนะครับ
ท่านเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่อย่างแท้จริงฮะ

ท่านมีบุตรสองคนคนโตเป็นลูกสาวนะครับ
คนเล็กเป็นลูกชายซึ่งลูกชายเนี่ยเคยไปสอบตำรวจมาแล้ว
ปีที่แล้วเดี๋ยวปีนี้ตั้งใจว่าจะสอบให้ได้ครับ
อยากจะเป็นตำรวจตามรอยพ่อ
ล่าสุดนะครับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เพื่อนตำรวจของดาบไผ่นะครับ
ก็เตรียมสถานที่ตั้งศพนะครับ
แล้วก็มีพิธีรดน้ำศพในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา
บรรยากาศแน่นอนครับเป็นไปอย่างโศกเศร้าครับ
เพื่อนตำรวจนะครับมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากผู้ตายเป็นคนอัธยาศัยดี
เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนพ้องนะครับ

จะเกิดเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้ทันบอกลากันเลยครับ